ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ยิงกันที่หน้าร้านเหล้าที่อ่างทองกันหน่อย
จนทำให้เทศกิจคนหนึ่งเสียชีวิตนะสุดท้ายคนที่ก่อเหตุเป็นผู้จัดการของร้าน
อ้างว่าผู้ตายไปยิงใส่เด็กที่ร้านเขาก่อนต้องมีการยิงตอบโต้มาแล้วก็ทำให้เขาเสียชีวิต
ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยไปดูภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันก่อนนะฮะ
นี่แหละฮะคนถ่ายถ่ายคลิปไปโทรแจ้งไปนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยินเสียงปืนดังกว่าสิบนัด
อันนี้ร้านเหล้านะฮะริมถนนสายเลี่ยงเมืองอ่างทองที่อ่างทองครับ
ในร้านต้องวิ่งหนีตายกันเพราะว่ามีกระสุนปืนโดนยิงกันไปสิบนัดทีเดียว
คือนายคำนวณเดชถูกยิงที่ขานายนิมรุธถูกยิงที่ท้อง
แล้วก็นายธิรพลคนนี้ก็ถูกยิงที่ท้องเช่นเดียวกัน
เรื่องต้นนายประเสริฐเขาไปที่ร้านนี้ไปนั่งดื่มกินกับเพื่อนสองสามคน
แล้วก็มีปัญหากันกับคนดูแลร้านเลยนัดกันออกไปเคลียร์หน้าร้าน
แต่ไม่ลงตัวนายประเสริฐเนี่ยเอาปืนติดตัวไปด้วยเป็นปืนเก้ามอมอ
ไปยิงใส่เขาก่อนครับแล้วหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
เสียงปืนดังขึ้นมาสิบกว่านัดนะฮะสิ้นเสียงปืนมีคนเจ็บและเสียชีวิตครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยอย่างตามคลิปเราเห็นเลยเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้
ก็ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดว่าใครเป็นคนเปิดฉากยิงใส่ใครก่อน
แต่ว่าจากการสอบปากคำเนี่ยเบื้องต้นเขาบอกว่าผู้ตายเป็นคนเปิดฉากยิงก่อน
แต่ยังไม่รู้ว่าใครยิงนายประเสริฐจนทำให้เสียชีวิต
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภเมืองอ่างทองไปรวบตัวผู้ก่อเหตุ
ยิงนายประเสริฐได้แล้วนะฮะก็คือนายภัยทูลกระจ่างวัน
ซึ่งเป็นผู้จัดการร้านที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
นายภัยทูลให้การบอกว่า ตัวเขาเนี่ยเป็นผู้จัดการร้าน
ก่อนที่เกิดเหตุนายประเสริฐผู้ตายเนี่ยอ้างว่าตัวเขาเป็นตำรวจ
ไปขอซื้อเบียร์จากนั้นก็เอะอะโวยวายกับเด็กในร้าน
ก่อนที่ทางคนดูแลของร้านเนี่ยเชิญตัวไปด้านนอกของร้าน
นายภัยทูลอ้างว่านายประเสริฐยิงเด็กในร้านก่อนจนบาดเจ็บ
แล้วก็เดินออกไปที่ร้านไปอยู่ที่ริมถนน
จากนั้นตัวเองก็เลยต้องไปหยิบปืนที่เคาน์เตอร์ของร้าน
แล้วก็ไปยิงสวนไปไปโดนหลังของนายประเสริฐหนึ่งนัด
จากนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันว่านายประเสริฐบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เพราะหลังเกิดเหตุตนเองก็หลบหนีไปก่อนถูกตำรวจออกหมายจับ
แล้วก็จับกลุ่มตัวได้ในเวลาต่อมา
แต่ตอนนี้ทางครอบครัวของผู้ตายเองก็อยากจะให้เพื่อนที่ไปกินเหล้าด้วยกัน
มาอธิบายความจริงที่เกิดขึ้นว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ ค่ะ